ท่านพิจารณ์ครับพรรคก้าวไกลครับเชิญครับ

ผมพิจารณ์ ชวพัฒนาวงศ์
ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ท่านประธานครับก่อนจะเริ่มอภิปรายนะครับ
รบกวนหยุดเวลาสักครู่นะครับฝ่ายเลขาครับ
ผมจะเรียนหารือท่านประธานนิดนึงครับว่าตอนนี้ รอดูแล้วเนี่ยนะฮะบนที่นั่งของคณะรัฐมนตรีเนี่ยเห็นว่าจะมีแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการ
ธานนะครับผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่า เจ็ดสิบนาทีต่อจากนี้นะครับผมจะอภิปราย เกี่ยวกับการทำงานของท่านในการดูแลกระทรวงกลาโหมก็อยากจะให้ท่านได้นะครับรับฟังนะครับเพื่อจะได้ ชี้แจงนะครับถึงประเด็นที่ผมจะอภิปรายดังต่อไปนี้ ครับท่านประธานครับ คำว่าผมทำผิดอะไรนะครับ
คำนี้เป็นคำที่เราได้ยินออกจากปากของพลเอกประยุทธ์ บ่อยครั้ง แรกๆนะครับ
ผ่านมาครับก็มา พูดในสภาแห่งนี้แหละครับ ว่าผมผิดอะไร
ตัวผมเองก็เคยอภิปรายเอาไว้ในสภาแห่งนี้ครับท่านประธาน
บอกว่าคนเราเนี่ยนะครับ ทำงานเยอะเนี่ย
เป็นเรื่องปกติครับที่จะเกิดความผิดพลาด
แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับคือ เวลาที่เราทำผิดแล้วเนี่ย
เราไม่ยอมรับครับว่าเราทำผิด
ซึ่งจะนำซึ่งจะไม่นำมาสู่การแก้ไขและก็ปรับปรุง
ล่าสุดครับท่านประธาน พลเอกประยุทธ์นอกจากถามสื่อมวลชน
ถามฝ่ายค้าแล้วเนี่ยถึงกับไลน์ถามลุงป้อมครับ
ว่าผมผิดอะไรครับ สรุปแล้วที่ตอนนี้
ผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์เริ่มชักไม่แน่ใจแล้วล่ะครับว่า
ซีกสอสอฝั่งรัฐบาลเนี่ยยังจะไว้ใจ ให้ท่าน เป็นผู้บริหาร
เป็นผู้นำประเทศนี้อยู่หรือไม่ ผมก็อยากจะกราบเรียนท่านประธาน
นะครับผ่านไปท่านนายกครับว่าถ้าท่านยังไม่รู้นะครับ
ยังไม่แน่ใจเนี่ยลองหาสักวันหนึ่งนะครับ
ไปกับเพื่อนสส พรรคก้าวไกลนะครับสสเขตของผมนะครับ
อาจจะไปกับคุณ ยานทิชานบัวเผื่อนก็ได้ครับ ไปลงพื้นที่ครับ
ไปพบกับพี่น้องประชาชน ไปลองดูครับว่า ไปรับฟังดูว่าแล้วจะรู้ว่าท่านน่ะ
ทำผิดอะไร ตลอดระยะเวลานะครับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ดำรงตำแหน่งอยู่ในนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ผลเอกประยุทธ์ไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพ
กพร่องต่อหน้าที่ล้มเหลวในการบริหาร
จงใจปล่อยปละละเลยให้มีการหาผลประโยชน์จากภาษีของพี่น้องประชาชน
บริหารใช้จ่ายงบประมาณอย่างไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้ง
แต่กลับเอางบประมาณแผ่นดินไปใช้ในทางที่สร้างและบ่มเพาะ
เมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชัง
เพื่อสะสมอำนาจภายใต้ระบอบประสิทธิ์ของตน
โดยผมจะขอไล่เลียงไปทีละเรื่องให้ท่านประธานฟังครับ
เอาเรื่องที่หนึ่งนะครับความมั่นคงกับโควิด
สำหรับเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์
ไร้ความสามารถในการบริหารทรัพยากรที่มีอยู่
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงครับท่านประธาน
ตั้งแต่การแพร่ระบาดโควิดนะครับเริ่มต้นขึ้น
ผลเอกประยุทธ์ผู้รู้แก่อำนาจครับและใช้ความมั่นคง
นำทุกเรื่องในการบริหารประเทศนี้มาโดยตลอด
ก็ผุดไอเดียบันเจิดครับออกคำสั่งนายกรัฐมนตรี
ออกแบบรัวๆครับเพื่อรวบรวมอำนาจจากกระทรวงต่างๆ
แล้วก็ตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด
หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสบค.
ใต้สบคนี้มีหน่วยงานยุบยิบเต็มไปหมดครับท่านประธาน
ครั้งแรกตั้งมา สิบสี่ ศูนย์ครับ
หนึ่งในนั้นนะครับเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเกี่ยวข้องกับกองทัพ
คือศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
แม้จะมีการปรับโครงสร้างของสบค หลายต่อหลายครั้ง
แต่สปมนี่ยังอยู่ยั้งยืนยงมาตลอดครับ
ภายใต้สปมนั้นยังมีโครงสร้างอีกมากมายครับ
บกสปมสปมทบสปมทรสปมทอสปมตร.
ซึ่งก็คือกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในสปมนี้นะครับ มีอัตรากำลังรวมถึง หนึ่งแสนเก้าพัน อัตราด้วยกัน
โอ้โหท่านประธานครับ จะใช้คนอะไรเยอะขนาดนี้ที่ผมเห็นจำนวนแล้วผมตกใจครับท่านประธาน
เพราะอะไรฮะ คือกำลังพลเหล่านี้เนี่ยนะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับว่า
จะเอามาใช้ทำงานในช่วงการแพร่ระบาดของโควิดมากน้อยแค่ไหนทำจริงหรือไม่จริง
แต่ที่แน่ครับการตั้งแบบนี้นั้นเป็นโอกาส ที่จะได้อายุราชการแบบทวีคูณ
หรือคูณสองครับท่านประธานเป็นไปตามพรบ บำเหน็จบำนาญข้าราชการ แน่นอนครับ
ยิ่งต่ออายุนะครับของพรกสถานการณ์ฉุกเฉินไปอีกยาวนานเท่าใด
ก็เรียกว่าจะเป็นโครงการที่ว่าสบายหลังเกษียณของเหล่านายทหาร หนึ่งแสนเก้าพัน นายนี่แหละครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยอาจจะลุกขึ้นมาโต้ตอบผมนะครับ
ว่าที่ผ่านมานั้นไม่มีมติครม.ใดๆเลยที่จะบอกว่าจะไปนับอายุราชการแบบทวีคูณให้
แต่ผมเรียนท่านประธานครับว่าที่ผ่านมานั้นวิธีที่เขาใช้กันเนี่ยเขาเรียกว่า
จบศึกแล้วค่อยตบรางวัลครับ สิ้นสุดสถานการณ์แล้วค่อยไปมีมติครม.ตามหลัง
ท่านประธานครับนี่คือหนึ่งในพฤติกรรม ในการเกื้อหนุนกำลังพลในกองทัพ
เพื่อค้ำจุนอำนาจของพลเอกประยุทธ์ด้วยภาษีของพี่น้องประชาชน
เรามาดูกันครับว่าหน้าที่และอำนาจของสปมงั้นทำอะไร
คือ การปราบปรามอาชญากรรมทุกรูปแบบครับท่านประธาน
ผมงงฮะไอ้ภารกิจนี้มันไม่มีคนทำหรือยังไงครับ
แต่ว่าที่ทำงานจริงๆครับก็คือการตั้งศูนย์ ตั้งจุดสกัดขนย้ายผู้ป่วย
แต่อีกหน้าที่หนึ่งครับที่เขียนไว้ในเอกสารราชการ
และผมติดใจจริงๆครับระบุไว้ในคำสั่งแบบนี้ครับว่า
หากสถานการณ์ยกระดับ อาจจะต้องจัดกำลังถึงระดับ
กองร้อยควบคุมฝูงชนกองร้อยรักษาความสงบเรียบร้อย ที่ผ่านมานะครับสปมก็ออกประกาศห้ามชุมนุมแบบถี่ๆรัวๆเลยครับท่านประธานเรียก
ว่าออกกันทุกเดือนเลยครับตกลงแล้วเนี่ยกองทัพ พลเอกประยุทธ์
ที่ตั้งสปมขึ้นมาเนี่ยคือตั้งใจจะมาควบคุมการแพร่ระบาด
ของโควิดหรือจะมาปิดปากประชาชนกันแน่ครับ
ถามว่า หนึ่งแสนเก้าพัน กว่าอัตราภายใต้สปมเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
เคยหรือเปล่าฮะที่จะผ่านการอบรมการควบคุม ผู้ชุมนุม แบบสากล
มีหรือไม่ ผมย้ำนะครับท่านประธานนี่ครับคือระบอบปรสิต
ที่เอาภาษีของพี่น้องประชาชน มากดทับสิทธิเสรีภาพ
ในการแสดงออกตามรัฐธรรมนูญ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า
งบประมาณที่สปมนั้นเขาใช้กันมันมีอะไรครับ
เท่าที่ผมตรวจสอบได้นะครับที่ผ่านมาสปมมีการเบิกจาก
งบกลางเมื่อปีหกสามเอาไปแล้วสองร้อยห้าสิบเก้าล้านบาท
ในปีหกสี่ครับงบกลางที่เป็นค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาโควิดนะครับ
ก็ขอไปอีกสองร้อยหกล้านบาท ที่ผมต้องเน้นนะฮะท่านประธานว่า
นี่คือเท่าที่ผมตรวจสอบได้เพราะเวลาที่มันเป็นการของงบกลางเนี่ย
อะไรก็เป็นจะเป็นเอกสารลับเอกสารลับมากประชุมคอรอมอก็เป็นการประชุมลับ
คือไอ้ตอนที่ผมอยากจะตั้งคำถามว่าไอ้ตอนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมจะทำเอกสารไปหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ทำไมมันต้องรับด้วยครับท่านประธาน มันตรวจสอบไม่ได้จริงๆครับว่าตกลงแล้วเนี่ย
มันใช้จ่ายยังไงแต่พอเวลาเป็นการของงบประมาณนะครับ
ของสปมที่สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สามร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท อันนี้เปิดเผยฮะ
เอกสารเปิดเผยเราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของมติครม.ได้
แต่ถ้าเป็นสปมที่สังกัดกองทัพบกขออภัยครับของของกระทรวงกลาโหมของกองทัพเนี่ยนะฮะ
ดูไม่ได้ครับท่านประธานไม่มีเอกสารให้ดูบนเว็บไซต์
เอกสารที่เข้ามาสู่คณะรัฐมนตรีนะครับก็จะบอกอย่างนี้ฮะ
บอกว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินการที่จะเพื่อเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยนะครับ
ไม่ได้ขอตั้งงบประมาณไว้ในปีงบประมาณปกติ
ส่วนไอ้งบประมาณปกติที่ขอตั้งไว้เนี่ยก็มีโครงการนะครับ
มีแผนงานต่างๆเนี่ยมารองรับไปหมดสิ้นแล้ว
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้แก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิดจะช่วยควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย
มันจะต้องมีการสับสนงบประมาณเพิ่มเติม
ท่านประธานครับ เหตุผลที่ระบุในเอกสารราชการที่เข้าสู่คอรมอเนี่ย
ผมเรียนท่านประธานเลยว่าอันนี้เป็นเหตุผลที่ปลิ้นปล้อนที่สุดครับ
เพราะอะไรครับกระทรวงกลาโหมได้รับงบประมาณแต่ละปีเนี่ยมากกว่าสองแสนล้านบาท
แต่ละปีก็ไม่ได้เบิกจ่ายครบเอาง่ายท่านประธานเอาให้เบิกจ่ายเก่งเลยเนี่ย
ได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก สองแสนล้านก็ยังเหลือเงิน หกพัน ล้านครับ
แล้วทำไมล่ะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะ
ดำเนินการโควิดที่ไม่กี่ร้อยล้านเนี่ยทำไมจะต้องมาขอเพิ่มอีก
เงินก็เหลือจ่าย ทีนี้ถามว่าสปมของบเนี่ยที่บอกว่าสองร้อยหกล้านเนี่ยเอาไปทำอะไร
หลักใหญ่เลยนะฮะก็คือเป็นค่าตอบแทนกำลังพลที่ใช้ในการทำงานนะครับ
ขอเบิกเนี่ยจะเบิกได้หกสิบบาทต่อชั่วโมงวันละไม่เกินเจ็ดชั่วโมง
เต็มที่ก็คือสี่ร้อยยี่สิบบาท ผมก็ไปตรวจสอบครับท่านประธาน
ผมก็อยากรู้จริงๆครับว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
งบประมาณในส่วนนี้มีการเบิกจ่ายหรือไม่
ซึ่งก็ค้นหาได้ยากมากแต่สุดท้ายนะครับ
ก็ได้เอกสารมา ฉบับหนึ่งเป็นเอกสารที่เป็นการเบิก
เบี้ยเลี้ยงให้กับตำรวจนะครับที่ไปตั้งด่านตั้งจุดตรวจต่างๆ
ปรากฏว่าในวันทำการครับ ได้แค่สองร้อยบาท
ส่วนวันหยุดราชการเนี่ยได้ สี่ร้อยยี่สิบ บาท
ก็ไม่ตรงกันนะฮะกับที่ตกลงไว้กับ กรมบัญชีกลาง
แล้วส่วนต่างมันไปไหนล่ะครับอันนี้ผมเริ่มชักไม่แน่ใจครับท่านประธาน
ตกลงแล้วเนี่ยจะเป็นตำรวจก็ดีจะเป็นทหารก็ดี
ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ภายใต้นะครับศูนย์สปมเนี่ย
จะมีชะตากรรมเดียวกับกองทัพ ไอ โอ ของทหารหรือเปล่าฮะ
จะโดนอมตังโดนอมค่าตอบแทนกันอีกหรือเปล่า ถ้าก็ฝากไปถึงนะครับพี่น้องตำรวจพี่น้องทหารนะฮะถ้าถูกอมตังจากภารกิจภายใต้สปบก็ direct message มาบอกผมได้ครับ ดูจากภารกิจนะครับ
สปมแล้วเนี่ยมันมีความทับซ้อนจริงๆครับท่านประธาน
ผมคิดว่าหน่วยงานนี้นะครับที่ทำงานกันอยู่เนี่ย
อาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำมาเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดครับ
แต่ทำมาเป็นเครื่องมือครับให้ฝ่ายมั่งคงเนี่ย
สามารถที่จะใช้เป็นบัตร เอ ที เอ็ม นะครับเอาไว้กดตังค์เบิกจ่ายงบประมาณได้
เอาเป็นว่าผมผมย้อนให้ท่านประธานไปดูครับว่าตอนช่วง
วิกฤตโควิดระลอกแรกนะครับหลังจากที่ซาลงไปนะครับ
หลังจากที่ เราไม่มีผู้ป่วยแล้วเนี่ยสปมเนี่ยก็ยังอุตส่าห์นะครับ
ไปตั้งกรรมการครับเป็นกรรมการตรวจแนะนำการผ่อนคลาย
ให้ดำเนินการหรือทำกิจกรรม อยู่ๆก็ไปตั้งบอดี้นี้ขึ้นมาเพื่ออะไรฮะ
ยังมีภารกิจดำเนินต่อเนื่องแล้วก็เบิกจ่ายงบให้กับกำลังพล
ท่านประธานครับผมสรุปนะครับว่า เราเนี่ยไม่มีทางรู้เลยครับ
ทำงานไปแล้วเนี่ยสำฤทธิ์ผลมากน้อยแค่ไหน
ทั้งหมดนี้นะครับผมก็ จะชี้ให้เห็นครับว่าการตั้งสปมโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น
ไม่มีผลสำลิดในการแก้ไขปัญหาโควิดอย่างเป็นรูปธรรมครับ
แต่ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือที่จะขอรับงบประมาณ
และอาจจะเอาไปใช้ในการควบคุมฝูงชนควบคุมประชาชน
สยบยอมอยู่ภายใต้ระบอบปรสิตของตน
ข้ามาดูครับจากสปมมาดูกลาโหมครับ
ว่ากลาโหมเบิกจ่ายงบกลาง ในส่วนของรายจ่ายแก้ไขปัญหาโควิด หกสิบสี่ กันเป็นอย่างไร
ก็เรียนตามตรงว่าก็ยังเบิกลับอยู่เหมือนเดิม
โดยมีสองส่วนครับท่านประธานเป็นงบในการสกัดกั้นตามแนวชายแดน
ล้าน แค่แปดสิบล้านนะฮะยังขอเบิก
งบในการทำเตียงสนามอุปกรณ์การแพทย์อุปกรณ์วัสดุต่างๆอีกหนึ่งร้อยล้าน
ส่วนของสกัดกั้นตามแนวชายแดนครับกองทัพบก ขอมาเจ็ดสิบล้านครับ
กองทัพเรือนะครับก็จะขอไปตรงบริเวณระนองนะครับ
อีกสิบล้านต้องบอกว่า นี่เป็นการของงบประมาณหลังจากที่มีการปล่อยปละละเลยให้มีการลักลอบเข้ามาของแรงงานข้ามชาติ
ทำให้เกิดการแพร่ระบาดในระลอกที่สอง ตกลงแล้วเป็นว่าความผิดพลาด
ที่เกิดขึ้นจากการทำภารกิจหน้าที่หลัก ไม่มีใครรับผิดชอบครับ
แต่เอามาเป็นข้ออ้างในการที่จะมาเบิกจ่ายงบประมาณเพิ่มเติม แบบนี้ก็มีด้วยนะครับท่านประธาน
ทำผิดไม่ต้องรับผิดแถมได้งบประมาณเพิ่ม ส่วนงบที่ทำโรงพยาบาลสนามนะครับ
หนึ่งร้อยล้านก็กราบเรียนท่านประธานครับว่าในเอกสารที่ผมไปได้มาเนี่ย
ของของการประชุมในคอรมอเนี่ยก็ไม่ได้ระบุครับ
ว่าจะทำเตียงสนามกี่เตียงร้อยล้านจากสามเหล่าทัพเนี่ยนะครับ
มีแต่ระบุแต่เพียงของกองทัพบกครับว่าจะทำ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย เตียงครับ
ผมก็เลยจะต้องเรียกว่าพยายามที่จะเปรียบเทียบกันดูครับ
ว่าถ้ากองทัพบกของบมาเท่านี้ทำ สามพันห้าร้อย เตียง
กองทัพเรือก็งบประมาณใกล้เคียงกันนะครับกองทัพอากาศก็เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
โดยรวมแล้วดูแล้วก็น่าจะขอเพื่อไปทำเตียงกันประมาณ เจ็ดพัน เตียงครับท่านประธาน
ทีนี้ ย้อนไปครับก่อนหน้าที่จะมีการขอหนึ่งร้อยล้านผ่านงบกลางเนี่ยนะครับ
เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนครับโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับ
ออกมาแถลงว่าตอนนี้มีความพร้อมนะครับ
ของโรงพยาบาลสนามในสังกัดกระทรวงว่ามีเตียงอยู่ทั้งหมด ห้าพัน เตียง
โดยใน ห้าพัน เตียงเนี้ยเป็น สามพัน เตียงครับที่เป็นโรงพยาบาลสนาม
ผมก็คิดอย่างนี้เลยฮะท่านประธานถ้าบอกว่าสิบสองเมษานะฮะ
มีอยู่ สามพัน เตียง ได้งบประมาณเพิ่มไปอีกร้อยล้าน
สำหรับทำ เจ็ดพัน เตียงนั่นแปลว่าเราจะต้องมีเตียงสนามทั้งหมด
ที่กองทัพจัดจัดการเนี่ยทั้งหมดคือ หนึ่งหมื่น เตียง
แต่ปรากฏว่านะครับถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมครับ
โฆษกท่านเดิมครับท่านก็ออกมารายงานครับว่าขณะนี้มี หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เตียง
ผ่านไปสี่เดือนแล้วครับท่านประธาน ผ่านไปสี่เดือนยังทำไม่ครบหมื่นเตียง
ในขณะที่วันนั้นเนี่ยมีผู้ป่วยแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กว่าคนนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กว่าคนที่ยังไม่มีเตียง ผมเรียนเลยครับว่า ถ้ากองทัพ ทำได้ดีกว่านี้เนี่ยมันจะช่วยผ่อนบักผ่อนหนักให้เป็นเบามากครับ
เตียงสนามเนี่ยครับท่านประธานท่านประธานลองจินตนาการดูนะ
เพื่อดำรงสภาพความพร้อมในการลบทุกปีเนี่ย เป็นหมื่นล้านเนี่ย
กำลังพลต้องได้รับการบาดเจ็บถูกไหมครับสู้รบอาจจะไม่ได้รับบาดเจ็บ
เพราะฉะนั้นกองทัพจะต้องมีองค์ความรู้ที่ทำเตียงสนามได้อย่างรวดเร็ว
เพื่อจะดูแลรักษาชีวิตของกำลังพล ในสภาวะที่เราสู้กับสงครามเชื้อโรค
สงครามโควิดก็ไม่แตกต่างกันครับกองทัพควรจะมีความสามารถในการที่จะจัดเตียงสนามให้ได้รวดเร็ว
แต่ในความเป็นจริงก็อย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วครับ หนึ่งหมื่น เตียงไม่รู้อยู่ที่ไหน
ยังไปไม่ถึง ท่านประธานครับ ผมเรียนครับว่า เรื่องที่ต้องทำ แต่ไม่ทำทำช้า
แต่เรื่องที่ ผมเรียกว่า ไม่ต้องทำก็ได้เนี่ย เหมือนหาทำครับท่านประธาน
ผมกำลังพูดถึงอย่างกรณีนี้ครับมีการเอาเครื่องบินนะครับและเฮลิคอปเตอร์
ไปขนย้ายผู้ป่วยกลับภูมิลำเนา นะครับเป็น Airbus ซี สองเก้าห้า นะครับ
คือ ระบุว่าขนย้ายผู้ป่วยเนี่ยต้องเป็นสีเขียวและไม่มีอาการเท่านั้น
เพราะถ้าเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหรือเป็นสีเหลืองเนี่ย
แรงกดอากาศนะครับหรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
ที่เปลี่ยนแปลงบนอากาศยานอาจจะมีผลต่อการทำงานของปอดครับ
ก็เลยต้องขนย้ายผู้ป่วยที่เป็นที่ไม่มีที่เป็นสีเขียวและไม่มีอาการเท่านั้น
ผมฟังอย่างนี้แล้วผมงงครับท่านประธาน
เครื่องบินเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างกรณีที่มีการขนย้ายผู้ป่วยสีเขียว
กรุงเทพมหานครนะครับไปที่จังหวัดพิจิตรครับ
ระยะทางเนี่ยไม่ถึงสี่ร้อยกิโลเมตร
บินไปบินกลับนี่งบประมาณใช้ประมาณสักเกือบแสนล้านบาทครับ
สำหรับค่าน้ำมัน ค่าเชื้อเพลิงต่างๆของเครื่องบิน
จริงอยู่ครับท่านประธานเป็นเรื่องจริงเลยครับว่าชีวิตของประชาชน
ชีวิตของพี่น้องนี่ประเมินค่าไม่ได้
การช่วยเหลือผู้ป่วยเป็นสิ่งที่ต้องเร่งต้องรีบทำ
แต่ผมถามนะครับว่าก็บอกเองว่าขนย้ายเฉพาะผู้ป่วยที่ไม่มีอาการกับภูมิลำเนา
อันนี้ไม่ได้เป็นการขนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องรีบเข้ารับการรักษานะครับท่านประธาน
เป็นการสร้างความนิยมของกองทัพเท่านั้นเอง
ท่านประธานครับ ผมเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้น
ท่านใช้ความมั่นคงนำทุกสิ่งครับ
แม้แต่ในสถานการณ์โควิด วิธีคิดแบบนี้นะครับไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเลยครับ
ยังกลายเป็นช่องทางให้ขอรับงบประมาณ มาอุ้มชู มาเกื้อหนุนกำลังพลในกองทัพของตนเองครับ
แทนที่จะเป็นการช่วยเหลือประชาชนให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อย่างงบประมาณเมื่อสักครู่ที่ผมบอกบินไปกลับแสนหนึ่งเนี่ย
ต้องเรียนนะครับว่า ภารกิจสำคัญที่ต้องทำอย่างการดูแลตามแนวชายแดนก็ทำไม่สำเร็จ
จนเป็นที่มาของการแพร่ระบาดระลอกที่สอง แต่ก็ยังไม่มีใครต้องรับผิดชอบ
แถมยังได้งบประมาณเพิ่มเติมอีก นี่มันสุดยอดจริงครับประธาน
ท่านประธานครับผมขอมาต่อในเรื่องที่สองนะครับ
ต้องเรียนครับว่าหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นทำรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับ
อาชีพ ตำรวจทหารที่เคยมีเกียรติ ที่เคยได้รับความนิยมก็ตกลงครับ
ผมดูได้จากอะไรครับสะท้อนได้จากจำนวนของผู้สมัครเข้าโรงเรียนเตรียมทหารครับ
ที่ลดลงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน
ในปีห้าหกนะครับเรามีผู้สมัครเข้าโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย มีนักเรียนน้องๆเยาวชนเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน คน
แต่ล่าสุดครับลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ สามหมื่น คนครับ
ถ้าดูเฉพาะของกองทัพบกนะครับตอนนี้เหลือไม่ถึงแสนคนแล้ว
ขออภัยครับเหลือไม่ถึงหมื่นคนแล้วครับ
ภายใต้การนำนะครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นแค่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาครับ
มีเหตุการณ์มากมายหลายอย่างที่สร้างความเสียหาย ส่งผลร้ายต่อภาพลักษณ์ของทหารตำรวจอย่างมากมายแสนสาหัสครับ
ผมไล่เลียงนะครับตั้งแต่กรณีของ ทหารคลั่งกราดยิงโคราช

เพราะว่าชนวนเหตุเนี่ยมันมาจากปมทุจริตในกองทัพเกิดจากการเอารัดเอาเปรียบของผู้บังคับบัญชา
ซึ่งผมเชื่อครับว่าพลเอกประยุทธ์รู้ดีครับ แต่ไม่เคยแก้ไข
การจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ครับที่ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเขากลด่า
ว่าจะอดตายกันอยู่แล้วจะซื้ออาวุธหาพระแสงอะไร
เงินทอนก็มากมายครับท่านประธาน
กินกันมูมามตั้งแต่กางเกงในยันเรือดำน้ำ

ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่เสียชีวิตไปหกนายในค่ายทหาร
ยังมีนะครับอีกกรณีการเสียชีวิต
ของนักเรียนเตรียมทหารเมื่อปีสองพัน

ขออภัยครับสี่ปีครับท่านประธาน

ยังเอาคนผิดมาลงโทษไม่ได้ครับ

สาม สัสดีกลับส่งจดหมายเตือน
ไปที่บ้านน้องนักเรียนคนนี้

น้องก็เสียชีวิตไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบครับ

ดันเป็นจดหมายเตือนที่ไปบดขยี้หัวใจ

จะเรียกโจ้เฟอร์รารี่หรือโจ้ถุงดำก็แล้วแต่นะครับ

ทุจริตคอร์รัปชันที่ยังต้องสาวต่อไปครับ

ลองคิดดูนะถ้าหากว่าย้อนไป เป็นสักสิบห้าปีที่แล้ว
ผมตั้งข้อสังเกตและตั้งข้อสงสัยอย่างนี้แล้วท่านประธานว่า
คลิปต้นเรื่องเนี่ยของคดีโจ้ถุงดำเนี่ยมันคงจะไม่สามารถที่จะเผยแพร่
แล้วกระจายได้อย่างรวดเร็ว จนสร้างแรงกดดันครับสร้างเป็นกระแสสังคม
ทำให้ตำรวจเนี่ยต้องรีบออกหมายจับครับ ทั้งที่ตอนแรกๆนี่จะแค่เป็นคำสั่งย้าย
โจ้มันออกจากพื้นที่นะท่านประธาน นี่น่ากลัวมากนะครับ

ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ในฐานะนายกบัญชีกำกับดูแลตำรวจ
ไม่มีการปรับปรุงไม่มีการปฏิรูปตำรวจ
ไม่มีการปฏิรูปกองทัพครับ
ผมผมเรียนท่านประธานนะผมเรียกว่าปฏิรูปนะครับ
อย่าหาว่าผมไปล้มล้างตำรวจล้มล้างทหารนะครับ

สำหรับเรื่องการปฏิรูปตำรวจหรือทหารเนี่ยนะครับ
ต้องเรียนย้ำครับว่าคนที่ อยู่ในกองทัพมาตลอดชีวิต

คนที่รับราชการทหารมาตลอดเป็นผู้บัญชาการทหารบกถึงสี่ปีเนี่ย
การจัดซื้อจัดจ้างในกองทัพ มีแหละครับว่าจะไม่รู้ถึงความเดือดร้อน
ของสวัสดิการของนายทหารชั้นผู้น้อย จะไม่รู้เรื่องทุจริตเบี้ยเลี้ยงทหารเกณฑ์
ไม่รู้เรื่องธุรกิจพาณิชย์ต่างในกองทัพที่ไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะ
ไล่ตั้งแต่ททบห้าสนามม้าสนามมวยสนามก๊อฟโรงแรม
และล่าสุดที่ผมเพิ่งอภิปรายไป คือการทำธุรกิจขุดน้ำมันที่อำเภอฝาง
จังหวัดเชียงใหม่ สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเปิดเผยครับ
รายได้เป็นอย่างไร แจกจ่ายผลประโยชน์กันอย่างไร
ท่านประธานครับผมย้ำนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อยู่ในอยู่ในตำแหน่งผบทบสี่ปี
ใจรอบที่แล้วนะครับแต่ถึงวันนี้ พฤติการพฤติกรรมก็ยังเหมือนเดิมครับ
เพิ่มเติมคือเรื่องเฉาบนหน้าข่าว เพราะฉะนั้นนะครับ บุคคลสำคัญ
ที่ทำให้ภาพลักษณ์ของทหารตำรวจนั้นแย่ลง จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ
คือพลเอกประยุทธ์จันโอชา แต่เข้าจริงนะครับ
ย้อนกลับไปที่สไลด์เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าจำนวน ผู้สมัครโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย
จะมากจะน้อยผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะไม่ใส่ใจครับ
อาจจะไม่สนใจครับ เพราะสิ่งที่พลเอกประยุทธ์นั้น
กำลังทำกับกองทัพในขณะนี้ ไม่ใช่สร้างกองทัพให้ทันสมัย
ไม่ใช่สร้างกองทัพให้เป็นทหารมืออาชีพ ไม่ได้เป็นการเฟ้นหาเมล็ดพันธุ์
ที่พร้อมจะเติบโตขึ้นมาเป็นนายทหารนายตำรวจที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง
มีคุณภาพและยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย แต่กองทัพที่พลเอกประยุทธ์
กำลังสร้างและต้องการนั้นคือกองทัพที่สยบยอมต่ออำนาจของพลเอกประยุทธ์
และเครือข่าย ที่สยบยอมต่อระบอบปรสิตที่ตนสร้างขึ้น
พลเอกประยุทธ์ต้องการนายทหารนายตำรวจที่ยึดโยงกับขั้วอำนาจของตน
โยงกับขนบธรรมเนียมอุปถัมภ์และพร้อมที่จะทำตามคำสั่งนาย
ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือผิดครับท่านประธาน และเพื่อที่จะให้ได้กำลังพลที่สั่งซ้ายหัน
ขวาหันได้ มันก็ต้องเริ่มจากการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์เนี่ยแหละครับ
ที่จะเข้าไปเติบโตเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรเริ่มตั้งแต่การคัดคนที่จะมีสิทธิ์
เข้าไปเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารนั่นเองครับท่านประธาน ท่านประธานครับ
การสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนเกณฑ์ทหารเนี่ยมันมีการคัดเลือกอยู่สาม สามแนวทางหลักๆด้วยกันครับ
คือสอบข้อเขียน แล้วก็สอบทางกายภาพทดสอบร่างกาย ซึ่งสองส่วนนี้นะครับ
ก็ต้องเรียกว่าเป็นการให้คะแนนแบบตรงไปตรงมาอยู่แล้วเป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
ส่วนใครจะโกงอะไรยังไงนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ปัญหามากที่สุดคือการสอบคัดเลือกแบบสอบสัมภาษณ์ครับ
ส่วนที่สาม การสอบสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ไม่เหมือนกับการสอบเลขหนึ่งบวกหนึ่งก็ต้องได้สองได้สามมันไปไม่ได้
แต่การสอบสัมภาษณ์นั้นคะแนนจะมากจะน้อยอยู่ที่ความคิดของกรรมการ
อยู่ที่หลักนิยมของหน่วยงานเป็นหลักเป็นเกณฑ์ ซึ่งถ้าอยากจะได้คะแนนเยอะพูดได้ง่าย
ครับท่านประธานก็ต้องตอบให้มันตรงใจกับคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์ ผมยกตัวอย่างนี้ครับ
ถ้าท่านประธานไปสอบเข้าคณะนิติศาสตร์นะครับการสอบสัมภาษณ์เขาคงจะถามครับว่า
ทำไมถึงจะมาเรียนกฎหมาย เราก็ต้องตอบว่าเราก็อยากจะมีความรู้ด้านกฎหมาย
เพื่อจะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเราอยากจะเรียนรู้กฎหมายเพื่อจะไปผดุงความยุติธรรม
คงจะไม่มีใครไปตอบหรอกครับว่าอยากรู้กฎหมายเพื่อไปกลั่นแกล้งคนอื่น
แต่ท่านประธานครับผมก็ต้องเรียนว่า โดยปกติแล้วเนี่ย
การสอบสัมภาษณ์ของโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยนะครับ
เขาก็จะเอานายทหารหรือนายตำรวจที่มี ตำแหน่งประจำอยู่ในโรงเรียนในร้อยต่างๆของแต่ละเหล่าเนี่ย
มาสอบสัมภาษณ์ แต่ในช่วงสองปีสามปีที่ผ่านมาครับท่านประธาน
พบว่ามีการนำนายทหารในตำรวจเนี่ยที่ประจำอยู่หน่วยงานอื่น
ผมยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับทุกเหล่าทัพ
ผมขอที่จะหยิบยกเอกสาร เอกสารตัวอย่างตัวนี้นะครับ
เป็นเฉพาะการสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารในส่วนของโรงเรียนในร้อยตำรวจครับท่านประธาน ท่านประธาน
นี่คือหนังสือนะครับตามสไลด์นี้นะฮะ
คือหนังสือราชการจากรองผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์
ถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
เพื่อให้อนุมัติรายชื่อคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์

ขอให้เจ้าหน้าที่จากหน่วยตำรวจปฏิบัติหน้าที่ถวายความปลอดภัยในพื้นที่
ก็คือหน่วยตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในการถวายความปลอดภัยในพื้นที่
และก็มีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ตำรวจ

มาร่วมเป็นคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์นักเรียนเตรียมทหารในปีนี้เนี่ยแหละครับ

สิ่งนี้ที่ทำให้ผมงงจริงฮะทำไมถึงงงฮะ
เพราะว่าที่ไปที่มาของเอกสาร
ตามสไลด์ที่ผมโชว์อยู่นี่ครับท่านประธาน
ตรงข้อหนึ่ง นะฮะเรื่องเดิม
ระบุไว้ในหนังสือแบบนี้ผมขออนุญาตอ่านให้ท่านประธานฟัง
มติที่ประชุม รับมอบหมายแนวทางดำเนินการสอบสัมภาษณ์
บุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารประจำปี สองพันห้า

โดยมีผู้บัญชาการทหารมหาดเล็กราชวนพรักษาพระองค์
หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์

และจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ตำรวจ
ร่วมเป็นคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์

ตกลงแล้วเนี่ยโครงสร้างการสั่งการมันเป็นยังไงครับ

คือแทนที่จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจเนี่ยนะครับ
ให้แนวทางในการดำเนินการสอบสัมภาษณ์
หรือถ้าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลตำรวจเนี่ย

แต่นี่ผมงงครับว่าตกลงแล้วผู้บัญชาการทหารมหาด

มาให้แนวทางดำเนินการในการสอบสัมภาษณ์
แทนผบตรได้ยังไง
สายบังคับบัญชาหรือโครงสร้างอำนาจ

จิตอาสาเก้าศูนย์สี่ตำรวจนี่ยี่สิบห้านาย
รวมเป็น เจ็ดสิบห้านาย

คำถามที่ถูกใช้ในการสอบสัมภาษณ์ปีนี้
ก็แตกต่างออกไปจากปีก่อนๆครับ

แต่ก่อนจะไปที่คลิปผมจะเล่าแบบกว้างๆกันอย่างนี้ฮะ
คือ ในปีก่อนๆเนี่ย
เวลาเขาสัมภาษณ์หรือถามนักเรียนเนี่ยนะครับ
เขาก็จะถามประมาณว่าทำไมถึงอยากมาเป็นทหาร

อยากอยู่เหล่าไหนหน่วยไหนเพราะอะไร
เข้าใจบทบาทของ ตำรวจทหารมากน้อยแค่ไหน

แต่มาปีนี้ครับการสอบสัมภาษณ์
มีประเด็นคำถามหลายอย่างที่ผมต้องขอตั้งข้อสังเกต
มีการตั้งคำถามนะครับที่ถามเพื่อประเมินความจงรักภักดี
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมากมายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
ซึ่งผมก็ไม่ได้ติดปัญหานะครับกับการถามคำถามในลักษณะนี้
แต่ที่ผมเกิดความสงสัยครับท่านประธานว่า

ประเมินความจงรักภักดีออกมาในเชิงวิทยาศาสตร์

ว่าผู้สอบนั้น ตอบเนี่ยเป็นความจริง
ไม่ได้ตอบเพียงแค่เอาใจคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์
มีการถามครับถึงม็อบสามนิ้วด้วยครับท่านประธาน

มีความเห็นต่อการบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างไร

ยังมีการตั้งคำถามนะครับ
ที่เชื่อว่ามีจุดประสงค์เพื่อจะคัดเอาผู้สมัคร
หรือผู้สมัครที่มีทัศนคติเชิงบวก

ผมไม่ได้กล่าวลอยๆท่านประธานเดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะเปิดคลิป

จะสัมภาษณ์กันไปเมื่อสดร้อนเมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละครับ
โดยคลิปแรกคลิปที่หนึ่งนะครับ

แต่เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในห้องประชุมของคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์
โดยเป็นการให้โอวาทของในพลท่านหนึ่งครับ
ผมไม่ขอเอ่ยชื่อว่าเป็นใคร
ในพลท่านนี้ตำแหน่งสูง
แล้วก็มาให้โอวาทมาให้แนวทางว่าเรา
จะสอบสัมภาษณ์นักเรียนเตรียมทหารอย่างไร
ซึ่งเพื่อเป็นการปกป้องแหล่งข่าวนะครับท่านประธาน
ผมก็จำเป็นที่จะต้องทำการปรับเสียง
หรือดัดเสียงในคลิปนี้สักเล็กน้อยนะครับ
เดี๋ยวเชิญฝ่ายโสดเปิดคลิปได้เลยครับ
ราชการไป เต็มเต็ม อย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างนี่คือเราล็อกไว้สีแดง
ว่าเราจะไม่เอา นะแต่เราต้องมีเครื่องมือวิธีการ ในวิทยาศาสตร์นะ
ที่จะ ทำให้คนเหล่านี้เนี่ยไม่
เพราะไม่ได้ผ่านด้วยด้วยสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้ว
แอล จี บี ที แล้วไปรอดมาเนี่ย
รวมทั้งพรุ่งนี้เนี่ย นะโอกาสของเราโอกาสของเขา
ทำให้ดี ทำให้ศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ของดีเข้ามา

แต่เราก็ห่วงเรื่องภายในก็คือคำถาม

ผิวเผินไม่ได้ท่องจำเรียนวิชามาหรือท่อง
ก็เลยฝากเป็นข้อ ข้อพิจารณาสำหรับรอบบ่าย

เราต้องการตำรวจที่ทั้งกายภาพข้างนอก และตำรวจ
ที่มีพระราชดี
แต่มีท่านใดที่ดีในทุกๆเรื่อง
เราต้องเตรียมการที่จะรองรับกับการเปลี่ยนแปลง
อันนี้เข้ามา สองปีเดือนหลัง
สี่ปีให้หมดหกปี เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องคิดอีกหลายเรื่องเลยสำหรับโรง
ร้อยของผู้ผลิตบุคลากร นะ
วันนี้คนยุคใหม่นะ
เป็นไปทางดูเยาวชนรุ่นๆก่อนเลย
วุฒิภาวะไม่ได้อารมณ์รุนแรง นะ
รู้น้อยหรือรู้มากไปเรียนกฎหมายนิดนึงก็ ออกมาแสดง ท่าทีคุกคามเจ้าหน้าที่แล้ว
ท่านประธานครับ คลิปที่หนึ่งนะครับก็เป็นการหารือพูดคุยกัน ในที่ประชุม
ชัดเจนครับว่าผู้สมัครประเภทแรกที่ต้องโดนคัดออก คือไอ้เหี้ยส้มครับ
ผมไม่รู้ว่าส้มไหนครับท่านประธาน แต่ผมขออนุญาตที่ต้องกล่าวทวนนะครับ
ที่ในพลท่านนั้นได้ให้โอวาทเอาไว้
ท่านบอกว่าไอ้เหี้ยส้ม นี่ยกตัวอย่าง นี่คือเราล็อกแล้ว สีแดงคือเราไม่เอา
เราต้องมีเครื่องมือวิธีการเป็นวิทยาศาสตร์แทนที่จะทำให้คนเหล่านี้เนี่ยไม่ผ่าน
เพราะมันไม่ผ่านด้วย physical หมายความว่าไงครับท่านประธาน
หมายความว่าไอ้เฮียส้มเนี่ยครับมันถูกล็อกชื่อไว้แล้วครับ
โดยขีดสีแดงเอาไว้ที่ชื่อว่าจะไม่เอา
แล้วในพลท่านนี้ก็เตือนมาแล้วครับว่าที่จะให้ไอ้เฮียส้มเนี่ยมันสอบตกเนี่ย
อย่าใช้เหตุผลด้าน physical มาปรับตก
ต้องปรับแต่งคะแนนให้สามารถปรับตกได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์
โอ้ เอาสักขนาดนั้นท่านประธาน
และผู้สมัครอีกประเภทครับ ที่จะถูกคัดออกแน่นอน
ดูลักษณะหน้าตาก็บอกอยู่แล้วลักษณะท่าทาง
กายภาพภายนอกไม่เอา
และก็ตามที่นายพลท่านนี้พูดตอนท้ายครับ
วันนี้ คนยุคใหม่เป็นภัยคุกคามคือเยาวชนรุ่นรุ่นทั้งหมดเนี่ย
วุฒิภาวะไม่มี อารมณ์รุนแรง รู้น้อยหรือรู้มากเนี่ย
ไปเรียนกฎหมายนิดหน่อยและออกมาแสดงท่าทีคุกคามเจ้าหน้าที่รัฐ
แปลว่าอะไรครับท่านประธาน ตกลงแล้วเยาวชนอนาคตของชาติ
เป็นภัยคุกคามของประเทศนี้เหรอครับ
ดังนั้นนะครับท่านนายพลเขาก็เลยบอกครับว่า
ต้องมีแนวคำถามที่ใช้วัดความคิดภายในเอามาถามน้องๆเหล่านี้
คือพูดง่ายๆครับคือต้องตั้งคำถามแล้ววัดดูว่ามันเป็นไอ้เหี้ยส้มหรือเปล่า
ท่านประธานครับ คลิปต่อไปนะครับที่ผมจะเปิดให้ฟังนะครับ
ผมจำเป็นนะครับที่จะต้องตัดในส่วนของคำตอบของนักเรียนออกไป
ให้เหลือเพียงเฉพาะคำถามของกรรมการ
คำถามที่จะจะเปิดให้ฟังเนี่ยนะจะเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความหลากหลายทางเพศ
ซึ่ง ก็ต้องดัดเสียงเหมือนเดิมนะครับท่านประธาน

หารเนี่ย เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเนี่ยอยู่ในเครื่องแบบเนี่ยเรา
ในคลิปนี้นะครับท่านประธาน คำถามนี้ชัดเจนครับ
ถ้าเพื่อนผู้ชายมาบอกชอบทำยังไง
คิดยังไงกับทหารตำรวจที่ทำตัวไม่สมชาย

บนสไลด์ที่ผมก็แสดงแสดงอยู่นี่นะครับ
อันนี้เป็นเอกสารคู่มือการสัมภาษณ์

ที่ใช้ในการสอบสัมภาษณ์ที่ผมได้มา

ข้อแปดนี่ตรงกับที่ในคลิปเมื่อสักครู่นะครับ
คือถามว่าคิดยังไงกับการที่มีทหาร
หรือตำรวจเป็นคนชอบเพศเดียวกัน

ถามว่าถ้าอยู่ร่วมหรือทำงานกับผู้รักเพศเดียวกัน
คิดว่าคนกลุ่มนี้จะต้องเข้ารับการรักษาหรือไม่

ถามว่าคิดอย่างไรเกี่ยวกับการผลักดันการจดทะเบียนสมรส
ของคนที่ชอบเพศเดียวกัน
ผมยกตัวอย่างแค่สามข้อครับท่านประธาน

ว่าทำไมการสอบเข้า โรงเรียนเตรียมทหาร

มันไปเกี่ยวข้องอะไรกับการรับราชการทหารตำรวจ
มันชัดมากครับว่าคณะกรรมการต้องการคัด
แต่ที่มันจะแย่และร้ายกาจมากไปกว่านั้นครับท่านประธาน
กำลังจะคัดกลุ่มนักเรียนที่เขาให้ความเคารพ
ให้ความโอบรับต่อความหลากหลายทางเพศออกไปด้วย
นายกรเนี่ยเขาชอบผู้หญิง แต่นายกรดันเป็นคนที่ยอมรับความเป็นเกย์ของเพื่อน
คบกับเพื่อนเกย์ได้อย่างปกติฉันมิตรสหายทั่วไป
คนแบบนี้แน่นอนครับตอบคำถามไม่เข้าหูกรรมการแน่นอน
อย่างถ้าเขาเจอคำถามครับถามว่าคิดเห็นยังไงกับการผลักดันการจดทะเบียนสมรสของคนที่ชอบเพศเดียวกัน
นายกก็ต้องตอบเห็นด้วยอยู่แล้วครับเพราะเขาคิดแบบนั้น
แต่ตอบแบบนี้นายกอเองสอบตกแน่นอน
กลายเป็นว่าอะไรครับ กลายเป็นว่าการคัดเลือกแบบนี้สุดท้าย กองทัพจะได้ทหาร
หรือจะได้ตำรวจ ที่อาจจะเป็นแค่กำลังพลที่ เหยียดเพศครับท่านประธาน
จะไม่ให้ความเคารพต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
จะละเมิดสิทธิมนุษยชนไม่เห็นคนเป็นคน
แต่กองทัพเนี่ยกำลังไม่ยอมรับแม้กระทั่งคนที่มีทัศนคติสากลคือยอมรับในความหลากหลายทางเพศ
และต่อประเด็นนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชา ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านกำลังปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไร

และเหมือนเดิมนะครับตัดมาเฉพาะคำถามและดัดเสียงครับ

ซึ่งผมต้องเรียนท่านประธานครับเพื่อเพื่อเป็นการยืนยันเพิ่มเติม
ครับเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปเลยนะครับ คือไปดูกันครับ
นี่คือเว็บไซต์ ของกองทัพบก ซึ่งเป็นการที่จะชี้แจงให้ดู

มีภาพประเมินทัศนคติ

ถ้าพี่น้องทางบ้านอยากจะรู้ก็ถามอะไร

แต่ถ้าประเมินแล้ว คิดว่าเป็นไอ้เหี้ยส้มก็ตกแน่นอนครับท่านประธาน คลิปสุดท้ายครับ

โตไปเป็นนายทหารนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรแล้ว คือผมไม่สามารถที่จะหาเหตุผลเบื้องหลังของการถามแบบนี้ได้ครับถามถึงทัศนคติที่มีต่อการทำงานของรัฐบาล
คุณประยุทธ์ คือเหตุผลเดียวล่ะครับ คือจะคัดเฉพาะคนที่เห็นด้วยกับประยุทธ์นะฮะ
ถ้าไม่เอาประยุทธ์ก็คือไม่เอา ไม่ต้องมาเรียนเตรียมทหาร
ยิ่งคำถามนะครับที่ถามว่าคิดอย่างไรกับการปฏิวัติรัฐประหาร
ถามได้ยังไงครับถามไปทำไมครับ
คือใครๆเขาก็รู้ครับว่ารัฐประหารเนี่ยมันเป็นการล้มล้างการปกครอง
ไปเป็นความผิดฐานกบฏ ผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
ถ้าเรายึดติดตามกฎหมายเนี่ยมันไม่มีคำตอบอื่นเลยครับ
แต่ถามแบบนี้เพื่อจะต้องให้ผู้สมัครเนี่ยไปหาเหตุผล
เพื่อจะมาสนับสนุนคุณประยุทธ์นะฮะ
มาสนับสนุนรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจจากการรัฐประหาร
พร้อมจะหาเหตุผลว่าบอกประยุทธ์เนี่ยดี
ทำรัฐประหารดีแล้วประเทศจะได้สงบ
ตกลงเราอยากได้นักเรียนเตรียมทหารแบบนี้เหรอครับ
ท่านประธานครับคลิปเสียงทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ผมเห็นว่า ปฏิเสธไม่ได้แล้วครับว่ามีความพยายามที่จะคัดเลือกนักเรียนเตรียมทหารนะครับ
ที่จะเติบโตไปเป็นทหารที่อยู่ในโอวาท
อยู่คั่วอำนาจเดียวกับพลเอกประยุทธ์
สยบยอมต่อระบอบปรสิตที่กัดกินประเทศนี้
และนี่คือการเอางบประมาณแผ่นดิน
บ่อมเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชัง
เพื่อสะสมอำนาจกองทัพของตนเอง
แล้วเราจะไว้วางใจให้คนคนนี้บริหารประเทศอยู่ต่อไปเหรอครับท่านประธาน
จะปล่อยให้เขาดูแลตำรวจดูแลกองทัพต่อไปแบบนี้เหรอครับ
ล็อกสเปคตั้งแต่นักเรียนเตรียมทหาร
ดับฝันเด็กดับฝันเยาวชน
ที่เขาอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจเพียงเพราะเขาไม่เห็นด้วยกับคุณประยุทธ์เหรอครับ
ท่านประธานครับเรื่องนี้มันร้ายแรงมากนะครับ
ผมคิดว่า อนาคตของกลาโหมอนาคตของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะปล่อยให้อยู่ในมือของทรราชคนนี้ไม่ได้
อย่าอ้างว่ารักชาติครับอย่าอ้างว่ารักสถาบัน
เพราะสิ่งที่ท่านทำเนี่ยเพียงเพื่อค้ำจุนอำนาจของตนเอง
หยุดใช้ความจงรักภักดีมาปกปิดพฤติกรรมแบบนี้
แล้วผลัก คนเห็นต่างเพราะชังชาติ

นอกจากการล็อกสเปคคนแล้ว พลเอกประยุทธ์ยังล็อกสเปคยุทโธปกรณ์อีกครับ
ผมขอพาท่านประธานนะครับมาดูเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างของกองทัพบกและกองทัพอากาศ
ซึ่ง ต้องเรียนว่าการจัดซื้อจัดจ้างเหล่านี้
เกิดขึ้นนะครับในยุคผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ต่างคนต่างวาระมีเกษียณกันไป
แต่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าใครจะไปใครจะมา
ยืนหนึ่งหนึ่งเดียวที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ทัพบกมีการเปลี่ยนแปลงงบประมาณอยู่สองโครงการที่ผมพบว่ามีปัญหาครับท่านประธาน
โครงการที่หนึ่งครับคือโครงการจัดหาเครื่องบินทั่วไป

ผมได้อภิปรายเอาไว้นะครับ
เมื่อตอนการพิจารณางบประมาณเมื่อปีหกสามไว้แล้วว่า
ซื้อเครื่องบินแบบนี้มันเปลืองครับ

ซื้อเครื่องบินแบบนี้นั่งได้แค่สิบเจ็ดคนสิบเก้าคนเนี่ยมันเปลือง

ทีนี้พอผู้บัญชาการทหารบกท่านใหม่เข้ารับตำแหน่ง

ทีแรกผมเห็นก็ดีใจครับท่านประธาน
ดีใจว่าโอ้เห็นแล้วว่ามันเปลืองนะ

เพราะว่างบเปลี่ยนโครงการแต่งบประมาณไม่เปลี่ยนครับ
เดิมทีเนี่ยเครื่องบิน Gulfstream หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้าน
คำถามคือแล้วร้อยล้านหายไปไหนล่ะครับท่านประธาน
ถามแบบนี้เดี๋ยวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลุกขึ้นมาก็จะมาตอบผมครับ
บอกว่าซื้อรอบนี้มันไม่เหมือนรอบที่แล้ว
ตัวดีเลยครับตัวฟาดเงินทอนเลยท่านประธาน
เฉพาะโครงการนี้ส่วนต่างร้อยล้านนี่เข้ากระเป๋าใครครับ
ฟาดไปแล้วครับร้อยล้านขอสไลด์ถัดไปครับ
โครงการต่อมาครับโครงการที่สองเป็นการจัดหารถบรรทุกขนาดสองตันครึ่ง
โครงการนี้ได้รับอนุมัติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
แต่ปรากฏว่าผ่านไปแค่หนึ่งเดือน
ก็คือพอผู้บัญชาการทหารบกท่านใหม่เข้ารับตำแหน่ง

จากเดิมนะครับที่จะซื้อรถบรรทุกสองตันครึ่ง
ซึ่งก็ใช้งบประมาณสองร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาท
ก็จะได้รถประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบเก้าถึงสองร้อย คัน
ขึ้นอยู่กับราคาประมูลจะออกมาเท่าไหร่
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นซ่อมบำรุงแทนครับ

แล้วก็รถยูดีมอกขนาด หนึ่งจุดสองห้า ตัน

รถสองรุ่นนี้เนี่ยนะครับอายุเนี่ย แก่กว่าผมอีกฮะ
คือมาตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม
ตั้งแต่สงครามเวียดนามครับท่านประธาน แต่ยังจะเอามาซ่อม
คำถามคือ ถ้าผมบอกว่ามันไม่สมเหตุสมผล
มันไม่ควรซ่อมเดี๋ยวพลเอกประยุทธ์จันโอชาก็จะลุกขึ้นมาครับ
บอกว่าจะเอายังไงอีกล่ะก็นี่เป็นการประหยัดงบประมาณ
ถ้าไปซื้อเนี่ยเต็มที่ก็ได้สองร้อยคัน
แต่ถ้ามาซ่อมเนี่ยสองตันครึ่งนี่ได้สองร้อยห้าสิบเก้าคัน
หนึ่งจุดสองห้า ตันนี้ได้สองร้อยคันเป็นการประหยัดงบประมาณ

ผมจะเรียนท่านประธานนะครับว่าการซ่อมรอบนี้เนี่ยซ่อมเหลือแต่โครงนะฮะ
ต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เปลี่ยนระบบส่งกำลังใหม่
ย้ายพวงมาลัยจากฝั่งซ้ายเป็นฝั่งขวาทำพวงมาลัยให้เป็น power
แล้วต้องติดแอร์ครับท่านประธานเพราะสมัยสงครามเวียดนามรถพวกนี้ไม่มีแอร์ครับ
ต้องไปทำห้องโดยสารใหม่แล้วติดแอร์ถ้าฟังดูอย่างนี้มัน
มันจะไปคุ้มค่ายังไงครับท่านประธานครับแต่เอาเป็นไร
ถ้าจะเถียงผมเนี่ยผมทำสไลด์ถัดไปมาให้ดูฮะ คือ
เมื่อกี้บอกมีซ่อมสองรุ่นนะท่านประธานเราเอารุ่น เอ็ม สามสิบห้า ก่อน
เอ็ม สามสิบห้า มีทางเลือกอยู่สามทางครับหนึ่งคือซื้อใหม่นะครับ
สองคือจ้างเอกชนมาซ่อมและสามคือสิ่งที่กองทัพเลือกครับ
คือกองทัพบอกว่าจะซ่อมเอง สองร้อยห้าสิบเก้า คัน
ใช้งบประมาณห้าร้อยสิบแปดล้านบาท เรามาดูครับถ้าซื้อใหม่
ความดีของซื้อใหม่คืออะไรฮะซื้อใหม่นี้แน่นอนครับ
เราจะได้รถใหม่ได้ประสิทธิภาพดีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยก็จะน้อยนะครับ
คุณภาพที่ทบต้องการที่แน่นอนครับสามารถตรวจสอบคุณภาพ
สามารถ คิว ซี คุณภาพได้เต็มที่และผลสำฤทธิ์
ผมเชื่อว่าก็จะเป็นไปตามโครงการ หากไม่เป็นไปตามโครงการผิดสัญญา
ยังไงผู้ขายก็ต้องรับผิดชอบ หากจ้างเอกชนเอกชนซ่อมครับ
เอาล่ะคุณภาพเราก็ว่ากันอยู่ที่กองทัพ
จะกำหนดหลักเกณฑ์กำหนดอย่างไรว่าจะต้องซ่อมให้ได้ดีแค่ไหน
แต่ก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพอาจจะไม่เทียบเท่ากับรถใหม่
แต่งบประมาณถูกลงนะครับได้ลดเพิ่มขึ้น
และที่ผมเห็นด้วยก็อาจจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนการจ้างงาน
กระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับเป็นการส่งเสริม

เพราะอะไรฮะสองล้านบาทเดี๋ยวสไลด์ถัดไปเดี๋ยวจะบอกสองล้านบาทมีปัญหายังไง
การจ้างงานไม่เกิดฮะเพราะทบใช้เองฮะทำเอง
ส่วนเรื่องการอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอันนี้ก็อย่างที่เรียนก็ก็เริ่มจากเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นะครับ
ยังไม่รู้ว่าระบบส่งกำลังจะเป็นยังไงแรงเสียดทานอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ

คุณภาพนี่นะครับกับไอ้ความสำลิดผลของโครงการอันนี้สำคัญครับ
คือ ซ่อมเองตรวจเองใช้เอง

คือถ้าเกิดถ้าเกิดว่าซ่อมมาแล้วแล้วมีปัญหาถามว่าใครผิดครับ
จะเป็นบริษัทที่ขายอะไหล่เนี่ยจะบอกเขาอะไหล่เขาไม่ดี
หรือศูนย์ซ่อมสร้างของกองทัพที่ซ่อมไม่ได้เรื่อง
ไม่รู้ฮะ ถึงเวลาก็ไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนโยนความผิดไปให้ผู้ขายอะไร
ผลสำลิดของโครงการต้องบอกครับว่าศูนย์ซ่อมสร้างของกองทัพบกเนี่ย
มีภารกิจที่ต้องซ่อมรถในแต่ละปีเยอะอยู่แล้ว
ถ้ารับโครงการนี้เข้าไปต้องซ่อมอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคันต่อปี ซ่อมไหวเหรอครับ
ไปสไลด์ถัดไปฮะ ประเด็นสำคัญนะครับที่จะซ่อมเองอยากซ่อมเองเหลือเกิน
มันเพราะอะไรครับ เครื่องยนต์ครับท่านประธาน
ผมไปดูเอกสารรายละเอียดของการใช้งบประมาณเอาเฉพาะแค่เครื่องยนต์ครับ
ตั้งงบประมาณเอาไว้ครับ เจ็ดแสนบาท
เครื่องยนต์ตัวนี้ สามแสนบาทครับ
หวานหมูไหมครับคันละสี่แสนครับ
รวมไปแล้วก็ซ่อมทั้งหมดนี่สองร้อยห้าสิบเก้าคันก็เนื้อเนื้อร้อยล้านครับท่านประธาน
แต่ยังมีอีกเรื่องครับอีกเรื่องที่ผมคิดว่าเรื่องนี้ให้อภัยไม่ได้ครับ
คือตอนที่กองทัพเนี่ยจะขอเปลี่ยนแปลงงบประมาณนะครับ
จากซื้อมาเป็นซ่อมเนี่ยมีการระบุเหตุผล
เหตุผลหนึ่งเขาบอกว่าช่วงโควิด ช่วงโควิดจัดซื้อไม่ได้
อันนี้ก็ฟังไม่ค่อยขึ้นนะท่านประธานแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
มันมาอยู่ในเรื่องอะไรของเรื่องนี้ หรือจะเป็นรถรุ่นใหม่ที่จะซื้อ
ผมเลย ไปขอพบครับทาง ผู้ช่วยทูตทหารของเกาหลีใต้ครับพันเอกคิมยงยอน
ไปถามข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นครับขอสไลด์ถัดไปเลยครับ
เรียบเรียงเรื่องได้แบบนี้ครับท่านประธานวันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบแปดตุลาคมหกสองนะครับ
ไปที่เกาหลีใต้ครับไปดูงานโชว์อาวุธโซเอเด็ก
ระหว่างที่อยู่ที่นั่นครับ สิบห้า ตุลาคมก็ไปเข้าพบผู้บัญชาการทหารบกของเกาหลีใต้
พอกลับมาเขาก็ทำรายงานครับทำรายงานส่งผู้บัญชาการอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะครับ
พอเลยมาครับสี่ธันวาคมหกสองครับทบก็เลยส่งจดหมายไปที่สถานทูตครับ
สิงหาคมเกาหลีใต้เขาเสนอราคามาครับ ว่าราคาเท่าไหร่
หนึ่งตุลาคมนะครับพรบงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เริ่มประกาศใช้
แต่พอ ถัดมาแค่สามสิบกว่าวันเท่านั้นเองครับท่านประธาน
ก็มีหนังสือขอเปลี่ยนแปลงโครงการครับ
จะเปลี่ยนจากการซื้อไปเป็นการซ่อม
แต่ตอนนั้นหนังสือบอกว่าจะจ้างเอกชนซ่อมก่อนนะฮะ
ก็ทำจดหมายไปถึงกระทรวงการ กระทรวงกลาโหมครับ
จะคุ้มค่ากว่าการซ่อมอย่างไร
กลาโหมไทยไม่ได้ตอบจดหมาย
หนึ่งเมษายนทูตทหารท่านเดิม
ทำจดหมายถึงผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ

ก็ไม่ได้รับการตอบอะไร
จนมาทั้งวันที่แปดมิถุนายนเนี่ยนะครับ
มีหนังสือขอเปลี่ยนแปลงอีกฉบับ

ที่จะเปลี่ยนแปลงโครงการจากซื้อ
เปลี่ยนมาเป็นซ่อมเองครับ

ว่าเกาหลีใต้เขาจะปลดระวาง

พันเอกคิมงงครับตกใจครับ

เกาหลีใต้ไม่เคย

กองทัพบกตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเหรอครับ

การจะกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ

ผมคิดว่าการไปโกหกแบบนี้เนี่ย
มันมีผลต่อความสัมพันธ์ทางการทูต

กองทัพบกเคยซื้อนะครับ รถจากทาทาประเทศอินเดีย
ขนาดเท่ากันนี่แหละครับ หนึ่งจุดสองห้า ตัน
ซื้อใหม่เนี่ยนะครับ จากทาทามอเตอร์อินเดียเนี่ย สองจุดสอง ล้านบาท
มันเป็นไปได้ยังไงฮะ ได้รถใหม่ๆเนี่ยจ่ายเพิ่มอีกสองแสน
ได้คันใหม่แต่ไม่เอา จะไปซ่อมรถ สี่สิบห้าสิบ ปี จ่าย สอง ล้าน
มันมีเหตุผลเดียวท่านประธานครับถ้าถ้าเลือกแบบนี้เนี่ย
มันต้องมีใครได้ประโยชน์อย่างแน่นอนขอสไลด์ถัดไปเลยครับ
ว่ามันมีการเอื้อผลประโยชน์ กำหนดไว้ในข้อ สองจุดหนึ่งหก ครับ
บอกว่าผู้ยื่นข้อเสนอต้องได้รับเชิญจากศูนย์ซ่อมสร้างของกองทัพบก
อ้าว นั่นแปลว่าถ้าเชิญรายเดียวก็รายนั้นได้เลยนะฮะ
ข้อ สามจุดสอง วงเล็บสอง บอกว่าผู้ยื่นต้องได้รับการแต่งตั้งให้สามารถให้สามารถ
ต้องได้รับการแต่งตั้งให้จำหน่ายชิ้นส่วน ไม่ได้บอกว่าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคนซ่อมรถนะ
ให้เป็นคนขายอะไร จะเอาคนขายอะไรมาซ่อมรถครับท่านประธาน
เศร้าไหมครับ การกำกับดูแลของพลเอกประยุทธ์ สองจุดสอง ล้านได้รถใหม่ทั้งคันไม่เอา
ทีนี้ถามว่า พอผมไปคุยเนี่ยนะกับทางผู้ช่วยทูตเกาหลีเนี่ย ไอ้
ประเด็นนี้เนี่ย ผมก็ถามแกเหมือนกันนะผมก็หารือเหมือนกัน
หารือไปเนี่ยแกก็ไม่แกก็ไม่ให้คำตอบนะแกก็ไม่ให้ความเห็นนะ
เพราะแกก็ก็ก็ถือว่าถือว่าเป็นนักการทูตเลยนะซึ่ง ท่านประธานผมเนี่ยอายจนหน้าชาท่านประธานครับ
เราจะซื้อรถใหม่จ่ายอีกสองแสนเราไม่เอา ดังนั้นครับท่านประธานครับ
ขอสไลด์นี้เลยฮะถูกต้องครับ ผมเรียนครับว่าการโอนเปลี่ยนแปลงในส่วนของยูนิมอกเนี่ย
มันไม่รู้จะผิดยังไงนะท่านประธาน คือผิดทั้งระเบียบกองทัพบกที่ว่าด้วยการซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์
เขาระบุไว้ว่าถ้าซ่อมเนี่ย ค่าซ่อมเกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อใหม่เนี่ยไม่ซ่อม
แล้วมาไงครับ ผิดทั้งระเบียบขออภัยครับผิดทั้งนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกท่านใหม่
ผู้บัญชาการท่านใหม่เนี่ยท่านวางนโยบายไว้นะเอกสารลับปกแดงเนี่ยนะครับ
หน้าสิบสองข้อ สองจุดสามจุดสิบ เนี่ยผมขออนุญาตอ่านให้ท่านประธานฟัง
เขาบอกว่า ดำเนินการพิจารณาปลดประจำการหรือจำหน่ายยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่
มีการใช้งบประมาณซ่อมบำรุง และดำรงสภาพสูง
รวมถึงรถยนต์สายขนส่งทุกประเภทที่เก่าล้าสมัยหมดอายุไม่มีความคุ้มค่า
ผมไม่คิดว่าผู้บัญชาการทหารบกท่านใหม่เนี่ยท่านจะเขียนด้วยมือและลบด้วยตีนหรอครับ
อันนี้มันเป็นฝีมือของคนที่อยู่เหนือกว่าครับมันเป็นฝีมือของใครบางคน
ที่ดูแลเหนือขึ้นไปอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงคนเดียวเท่านั้น
ต้องชี้แจงนะครับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ
ของโครงการรถบรรทุกเนี่ยอันนี้ชัดเจนครับคือหนึ่ง ได้งบไปซื้อรถใหม่ไม่ซื้อ
จ้างซ่อมก็มาล็อกสเปค ผิดทั้งพรบวินัยการเงินคลัง ผิดทั้งระเบียบกองทัพบก
แล้วก็โกหก จนทำให้ชาติเสื่อมเสียชื่อเสียงครับท่านประธาน
โครงการถัดไปครับ ของกองทัพอากาศ
ก็ซื้อจากประเทศเกาหลีใต้ทั้งหมด สิบสี่ ลำครับท่านประธาน
ต้องเรียนว่าแรกเริ่มเดิมทีนะครับเราก็ไม่ได้บอกครับว่าเราจะซื้อเกาหลีใต้
มันเป็นการที่จะต้องคัดเลือกนะครับจากผู้ผลิตสามบริษัทจากสามประเทศ
ว่าจะเอาเครื่องบินรุ่นไหนและด้วยคุณด้วยคุณสมบัติด้วยความต้องการด้วยราคาต่าง
แบ่งออกเป็นสี่ระยะครับลงสัญญาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแล้วเรื่อยมา
จะไปจบที่ปี สองพันหกสิบเจ็ด ตอนที่ซื้อระยะที่หนึ่งนี่สี่ลำนะครับ ระยะที่สอง แปดลำ
และต้องเรียนท่านประธานว่าคนที่ลงนาม ในสัญญาการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนั้น
จะเห็นนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของราคาที่ซื้อในแต่ละครั้ง
จะได้ไม่เกิดความผันผวนนะครับทางการเงินทางทางอัตราแลกเปลี่ยน
ระยะที่หนึ่งครับลงนามในปีห้าแปดซื้อสี่ลำ

ระยะที่สองนะครับลงนามในสัญญาปี หกสิบ
ซื้ออีกแปดลำ ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้าน

วันที่สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองครับ
บินไปลงนามกันที่ประเทศเกาหลี
รอบนี้ซื้อสองลำราคา สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ

ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าคิดเป็นเม็ดเงินเนี่ยเน็ตเน็ตเนี่ย

ตอนซื้อระยะที่สองผมย้ำนะครับว่า
ลงนามในยุคของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

ผมคิดว่างานนี้เนี่ย

ต้องชี้แจงหน่อยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ล้านนี่มันเข้ากระเป๋าใครท่านประธาน อย่ามาตอบผมนะว่าการ
ซื้อครั้งนี้เนี่ยกองทัพอากาศเซ็นสัญญาโดยตรงกับผู้ผลิตในต่างประเทศนะครับ ไม่มีในหน้ามีอะไรมันมีครับท่านประธานมันมี
หน้า บริษัทขึ้นต้นด้วยตัวทีอย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลยฮะเดี๋ยวก็ฟ้อง

คือการจัดซื้อเนี่ยในระยะแรกเนี่ยนะครับ

พลเอกประวิทย์เนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นนะ
ราคานี่มันขึ้นไปตามกลไกตลาด

มันเป็นความฉลาดน้อยในการบริหารจัดการมากครับท่านประธาน
เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะซื้อเครื่องบินสิบสี่ลำ
จริงอยู่งบประมาณไม่ได้ไปในคราวเดียว
แต่เราสามารถที่จะเจรจากับประเทศคู่ค้าได้
ว่าเดี๋ยวจะซื้ออีกสิบลำในปีต่อไป
แต่ว่าไม่ได้เจรจาเหรอครับ
ผมไม่คิดว่าการเจรจาแบบนี้มันไม่ใช่ว่าไม่เกิดขึ้นหรอกครับ
แต่มีความตั้งใจที่จะไม่ให้เกิดขึ้น
มีความตั้งใจนะครับที่จะรับผลประโยชน์จากส่วนต่างของราคาพันกว่าล้านนะครับท่านประธาน
ท่านประธานครับนั้นโดยสรุปนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
นอกจากราคาของตัวเครื่อง ที่สูงขึ้นแล้ว ยังไม่หมดครับ
ยังมีเรื่องของอะไหล่ครับ เดี๋ยวฝ่ายโสดไปเร็วๆได้เลยครับ

คือผมจะเรียนว่าอะไรทุกอย่างที่ซื้อเนี่ย ตั้งแต่ปีแรกเนี่ยถึงปีปัจจุบันเนี่ย
ทุกอย่างแพงขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไปต่อครับ ไปต่อครับ
นี่ครับอันนี้ก็ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ก็ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
คือทุกอย่างเนี่ยแพงขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมดครับท่านประธาน
ทั้งหมดเนี่ยสิบเก้ารายการ สิบแปดรายการแพงขึ้น
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีรายการเดียวแพงขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับดูดิไปเรื่อยๆไปหน้าสุดท้ายเลยฮะ
ไหลไปเรื่อยอ่านี่ฮะหน้าสุดท้ายฮะ
ส่วนละหกปีทุกอย่างแพงขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ใครๆดูก็รู้ครับ
ว่ามันไม่ได้แพงขึ้นด้วยกลไกตลาด ถ้าแพงขึ้นด้วยกลไกตลาดเป็นไปไม่ได้ครับ
อันนี้มันแพงขึ้นด้วยเขาเรียกว่าเงินทอน มันคำนวณมาแล้วว่าใครต้องได้กี่เปอร์เซ็นต์
นะครับมันเป็นการแพงขึ้นด้วยวิธีการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะท่านประธาน
สรุปแล้วเนี่ย ใครได้ผลประโยชน์นะ ท่านจะรับผิดชอบยังไงครับต่อเหตุการณ์นี้
อะไหล่นะครับจาก สิบเก้า รายการขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ผมคิดว่าการเพิ่มขึ้นแบบเชิงคณิตศาสตร์แบบนี้เนี่ย
ทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรน่าจะคุ้นเคยนะท่านน่าจะเรียนเลขเก่ง
แล้วก็คุ้นเคยกับการคิดเปอร์เซ็นต์แบบนี้เพราะว่าเป็นผบทบกันมาแล้วทั้งสิ้นนะฮะ
ตลอดสองวันที่ผ่านมา ผมก็ได้ฟังทั้งคำอภิปรายของเพื่อนสมาชิก
ได้ฟังคำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์
แต่ผมก็ต้องเรียนว่าหลายๆคำชี้แจงของท่านเนี่ยมันย้อนแย้งครับ

เรื่องทิ้งรถถังลงทะเลนะครับ
บอกว่ามันใช้มาแล้ว สี่ห้าสิบ ปีมันเก่าแล้ว
แต่นี่รถสี่ห้าสิบปีท่านยังซ่อมอยู่เลยฮะและซ่อมแพงด้วย
ผมเรียนครับว่าประเทศชาติประชาชนนั้น บอบช้ำกันมาเยอะแล้วครับ
จากการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แม้กระทั่งกระทรวงกลาโหมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หน่วยงานด้านความมั่นคงที่น่าจะเป็นเรื่องถนัดของพลเอกประยุทธ์
ก็ได้รับความเสียหาย ล้มเหลว
ด้วยการบริหารที่ไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพ
ไม่กล้าแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างไม่กล้าปฏิรูปกองทัพไม่กล้าปฏิรูปตำรวจ
เป็นผู้นำที่ไม่มีคุณธรรม ไร้จริยธรรม
พยายามแทรกซึมกองทัพครับไล่เลียงตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
ตั้งแต่โรงเรียนเตรียมทหารเพื่อให้แน่ใจว่า
จะได้นายทหารนายตำรวจที่เติบโตมาอยู่ในกระเป๋าของท่าน
ด้วยการคัดเลือกเอากลุ่มคนครับที่พร้อม
จะสยบยอมต่อระบอบปรสิทธิ์ที่ท่านสร้างขึ้น
เพื่อหวังจะหล่อหลอมควบคุมกองทัพให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ค้ำจุนเกื้อหนุนแจกจ่ายผลประโยชน์
ผมเรียนท่านประธานครับว่าต่อให้กระทรวงกลาโหมเนี่ย
จะได้งบประมาณ มากขึ้นกว่านี้เท่าใด
แต่เราก็จะไม่ได้กองทัพที่เข้มแข็งครับ
เราจะไม่ได้กองทัพที่ทันสมัยมีศักยภาพ
เราจะไม่ได้กองทัพที่ยืนอยู่เคียงข้างประชาชน
และยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย
ตราบใดที่ เรายังปล่อยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เรายังปล่อยให้คนคนนี้อยู่ในอำนาจ
หยุดประยุทธ์ เพื่ออนาคตใหม่ของพี่น้องประชาชนครับท่านประธาน

ครับขอบคุณครับ ท่านวิสาร